คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ผู้ปกครองของเด็กชายวัยสามขวบนะฮะ
เอาคลิปหนึ่งมาร้องเรียนกับสื่อมวลชน
เพราะเขาบอกว่าไปแจ้งความแล้วคดีมันไม่คืบนะคะ

อ้างบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบห้าปี
ขับรถมาชนหลานชายวัยสามขวบจนได้รับบาดเจ็บนะคะแล้วบอกว่าคู่กรณีเนี่ยไม่มารับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะคะไปแจ้งตำรวจแล้วคดีก็ไม่คืบอะเขาบอกแบบนี้นะส่วนคู่กรณีเราก็ไป
คุยมาแล้วหนังคนละม้วนเลยค่ะ
มันไม่ใช่อย่างที่อีกฝ่ายหนึ่งพูดเลยนะคะ

เดี๋ยวเล่าให้ฟังดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปนาทีที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือสิบแปดเมษายนที่ผ่านมานะคะ
ขณะที่ผู้หญิงอายุ ยี่สิบห้า ปีเธอขับรถยนต์ซูซูกิสีดำ
พุ่งชนเด็กชายปริญญาหรือว่าน้องโดโดวัยสามขวบ

ขณะที่น้องกำลังวิ่งเล่นอยู่หน้าร้านขายของชำ
เหตุการณ์นี้ส่งผลให้น้องโดโด่คือได้รับบาดเจ็บ
เห็นไหมคะว่าร่างของน้องไปติดอยู่ใต้ห้องเครื่อง
น้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลประโคนชัยเป็นเวลาสามคืน
คุณหมอเย็บแผลบริเวณใบหน้าให้สามเข็ม
แล้วก็มีแผลตามแขนศีรษะท้อง
ที่ถูกความร้อนจากเครื่องยนต์เป็นแผลชะกันด้วยนะคะ
แสบปวดร้อนนี่เห็นไหมสภาพน้องน้องต้องล้างแผลทุกวัน
จนเวลาผ่านไปเกือบเดือนอาการน้องก็ยังไม่หายดีค่ะ
คุณนำชัยอายุสามสิบสองปีเป็นลุงของน้องโดโด่นี่นะคะ
นำหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดค่ะคุณผู้ชม
มาเปิดเผยเพื่อวอนขอให้สื่อช่วยนำเสนอข่าว

คุณนำชัยอ้างบอกว่าคนขับรถยนต์คู่กรณีไม่มารับผิดชอบ
ไม่เคยมาเยี่ยมแจ้งความกับตำรวจสพเฉลิมพระเกียรติแล้ว
คือผ่านมาจะร่วมเดือนแล้วอะค่ะนะคะ

เพื่อความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะ
ก็ไปพบกับคนขับรถเก่งเมื่อสักครู่นี่ค่ะ
ท่านนี้คุณสุพินเกรดขาวอายุยี่สิบห้าปี ครับ
คู่กรณีของน้องโดโดนะคะปรากฏว่าไปคุยกับเธอมาแล้ว

ให้ข้อมูลหนังคนละม้วนกับที่ลุงของน้องโดโด
กล่าวอ้างนะคะเธอบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ขับรถมาตามถนนในหมู่บ้านแต่ก็ขับไม่เร็ว

พอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมนี่เร็วไหมคุณผู้ชมอืม
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเด็กวิ่งตัดหน้ารถแบบกระทันหัน
ตนเองเบรกไม่ทันค่ะก็เลยชนเขาอย่างจังนะคะ
ตอนนั้นก็เลยลงมาดูนะคะไม่ได้หลบหนีไปไหนเห็นไหม
จังหวะที่เธอลงมาจากรถลงมาดูค่ะ
แล้วก็รีบให้ญาติรีบนำตัวน้องไปส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ควักเงินให้นะตอนนั้นให้กับยายน้องโดโด
เป็นเงินหนึ่งพันบาทเพื่อให้เป็นการเป็นค่าใช้จ่ายเบื้องต้นไปก่อน
แล้วเธอก็บอกกับหมอบอกว่าให้น้องพักรักษาตัว

จนกระทั่งน้องกลับบ้านค่าใช้จ่ายรักษาห้องรวมพิเศษแล้ว
เสร็จคือเป็นเงิน หกพันห้าร้อย บาท
จ่ายไปนะใช้เงินส่วนตัวจ่ายไป

เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ ตลอดระยะเวลาที่อยู่โรงพยาบาล ครับ

แต่ช่วงที่น้องกลับมารักษาตัวที่บ้านเนี่ย

เพราะมันเป็นสถานการณ์โควิดสิบเก้าระบาด

ก็แจ้งให้ครอบครัวน้องโดโด่ทราบบอกว่า
ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องของค่าใช้จ่ายเดี๋ยวรับผิดชอบทั้งหมด
แต่คุณผู้ชมต่อมาค่ะคุณสุพินเล่าต่อ
มันเป็นประเด็นที่เธอบอกว่าแหมเธอก็รู้สึกว่ามันเกินไปไหมนะคะ
เพราะญาติของน้องโดโด่เนี่ยจู่ก็มาเรียกค่าเสียหายเป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
พร้อมกับให้ดูแลน้องโดโด่ต่อไป
คิดบอกว่าไอ้ลักษณะการเรียกร้องแบบนี้มันไม่สมเหตุสมผล
ก็เลยติดต่อไปที่ร้อยเวรเจ้าของคดี
ก็ได้รับคำตอบบอกว่าเดี๋ยวต้องรอให้เด็กหายก่อน
เพื่อให้แพทย์ประเมินและวินิจฉัย
เดี๋ยวจะเรียกมาเจรจานะคะแต่ว่าญาติของเด็กเนี่ยกลับไม่ยอม
ก็เลยร้องขอความเป็นธรรมจากสื่อแบบนี้นะคะ
เพราะเธอเองเธอบอกว่าก็ไม่ได้คิดจะหลบหนี
ตามที่ญาติฝ่ายน้องโดโด่เขากล่าวอ้างค่ะ

ไม่ใช่ว่ามองแต่ในคลิปแล้วเป็นฝ่ายเดียว
คือดิฉันก็คือถ้ามองในคลิปนะคะ
น้องวิ่งแต่หลายรอบแล้วแล้วทำไมคือผู้ปกครองไม่ดูแล

แล้วดิฉันก็ขับไม่ได้เร็วมาก
แล้วถ้าเกิดว่าเร็วน้องจะเป็นยังไงมั่งคะ

คือถามว่าหัดขับไหมหนูก็ขับได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว

คือแบบว่าจะไม่ให้หนูขับเลยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
เพราะคนเขาหัดขับรถเขาก็ต้องขับให้เขาชินใช่ไหมคะ
แต่ถามว่าถ้าหนูจอดให้นี่หนูเป็นคนเพิ่งหัดขับแล้วหนูขับช้า

ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเธอด้วยนะคะ

คือตอนจังหวะชนถ้าเกิดขับเร็ว

เธอเองก็ขับรถเธอบอกว่าไม่ได้เร็วอะค่ะ

แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการยุติธรรมนะคะ
ตำรวจก็ต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาคุยมาเจรจากลายเกลี่ยกัน
อย่าให้บุตรหลานวิ่งเล่นบนถนนแบบนี้ดูแลกันช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วย